ของผมก็คล้ายกันครับโชคดีมีคลิปทำให้เห็นพฤติกรรมของคนที่ขับรถและหัวร้อนเป็นอย่างไร
ค่ะนะฮะก็มีคลิปคลิปหนึ่งครับเจ้าของรถเขาติดกล้องเอาไว้เขาก็เห็นคลิปนะฮะ
มีรถเก่งคันหนึ่งพยายามจะแซงแล้วก็ด้านหน้ารถสวนมาก็ปาดแทรกเข้าไปต้องการจะตบซ้ายเข้ามา
สักพักหนึ่งไม่ใช่แค่เบรกคุณผู้ชม
ลงมาพร้อมปืน แล้วก็พูดว่าเดี๋ยวจะยิงแม่งให้ตายเลย
อย่างนี้ครับนะเดี๋ยวมีจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาเอาปืนลงมาด้วย
นี่ครับ ดูนะฮะ ลงมาแล้วนะครับ ตอนแรกลงมาไม่มีปืน
สักพักกลับไปใหม่ครับ ไปเอาปืนมาด้วยครับ แล้วพูดว่าเดี๋ยวฆ่าแม่งเลย
นี่คือบนถนนนะรถก็เต็มไปหมดคนผู้คนก็เต็มไปหมดเลยนะครับ
โชคดีที่รถคันนี้เขามีกล้องหน้ารถก็เลยเห็นหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาก็โพสต์เป็นเนื้อหาข้อความแล้วก็เป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นครับ
เป็นคลิปที่ได้จากกล้องหน้ารถของตัวเขาเองบันทึกเหตุการณ์
ขับรถกลับบ้านตอนหกโมงเย็นของเมื่อวานนะเนี่ยฮะ
เจ้าของคลิปก็ขับมาทางตรงตามปกติในซอยซอยนี้มันคือซอยแคบมันสวนกันแค่นี้เอง
จากนั้นมีแอคคอร์ดสีขาวคันนี้ทะเบียนขอไข่วอแหวนสองเจ็ดสองหกชลบุรีแซงไปครับ
แล้วด้านหน้ามันมีรถมาพอดีเขาก็ปาดเข้าไป เจ้าของคลิปก็บีบแตรทำให้คนขับรถเก๋งสีขาวแอคคอร์ดคันนี้ไม่พอใจ
ลงมาพร้อมปืนแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวฆ่าแม่งเลยก่อนจะกลับขึ้นรถไปแล้วก็ขับออกไปเลยครับ
มึงมาจากไหนเนี่ย

ผมก็เดินหนีไปหน้านอกโรงแร
ครับ เขาก็ตามมาจริงๆ

ล้มสลบผมกระโดดขึ้นรถตุ๊กๆหนี

ไปนะพี่

คุณเคยโดนหลอกแบบคุณอ๊อฟไหมครับ มาเยอะเหรอ ไอ้ออฟอะเด็ก เล่าเรื่องของคุณดีกว่า อย่า เออ กูอย่า ไม่ใช่รักคุณ ครับ ๆวันหนึ่ง ผู้ชาย มาก ผมก็เชื่อ

แม่งเลย

มันก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะยาวเหมือนกันนะฮะ

โดยผู้โพสต์เนี่ยฮะก็มีการนำคลิปนี้ลงไปโพสต์

เตือนภัยทุกคนที่ขับรถ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะเขามาป่าด้วยความโมโหก็ต้องบีบแตรกันหน่อยแหละ
ระยะไม่ดีเบรกเหมือนจะให้ชนอะไรแบบนี้นะฮะ
พอเห็นว่าเป็นผู้ชายขับก็เอาปืนมาขู่นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาผิดเหรอที่เขาบีดแร่
เขาบอกว่าผมผิดที่บีบแตรว่าคุณผมขอโทษครับ
ต่อไปเนี่ยรถใครแซงขวาแบบนี้จะให้เข้าดีไม่อยากเอาชีวิตไปแลก
แต่ก็ไม่อยากให้มีคนแบบนี้บนถนนบ้านเราเลย

ภายหลังที่คลิปนี้ถูกโพสต์ไปแน่นอนนะครับ
คนในโลกโซเชียลโอ้โหวิจารณ์กันยับทีเดียวครับ
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจเร่งจับผู้ชายคนนี้ดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
ล่าสุดทราบตัวแล้วนะครับว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครเชิญตัวไปสอบปากคำแล้วที่สภบางกรวยที่นนทบุรีท้องที่เกิดเหตุ
เขาก็ไปหาตำรวจแล้วเนี่ยครับเมื่อเย็นที่ผ่านมาก็คือนายชูศักดิ์ศักดิ์กุลอายุห้าสิบสองปีครับเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ นะแล้วก็ของกลางก็คือปืน นะครับก็มีปืนเก้ามมด้วย นายชูศักดิ์เนี่ย
ภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วครับพร้อมติดต่อให้ทางด้านของนายนัทวิทย์พินสิริอายุ สี่สิบสอง ปี
แล้วก็นางสาวรัตยาปิติอายุสี่สิบปีซึ่งเป็นผู้เสียหายเข้าไป
แจ้งความแล้วก็สอบประคำเพิ่มเติมกับตำรวจด้วยนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดในซอยหมู่บ้านพานุรังศรีตอนหกโมงเย็นครับ
รถของนายชูศักดิ์ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะแล้วเขาก็เป็นพฤติกรรมพฤติการทั้งหมดทั้งมวลนั่นเลย
แล้วเขาบอกว่าตัวเองเห็นท่าไม่ดีก็เลยขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
ทางด้านของนายชูศักดิ์คนก่อเหตุก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะขับรถเอาปืนไปคืนเพื่อนพอดี
เนื่องจากว่าบ้านเพื่อนเนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาไปลืมเอาไว้นะฮะเมื่อถึงจุดเกิดเหตุเขาปวดท้องมากเลย
ก็เลยจะวนรถกลับไปเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำที่วัดชื่อว่าวัดสำโรง
เนื่องจากว่าในระแวกนั้นไม่มีปั๊มน้ำมันไม่มีห้องน้ำเลยตัวเองก็เลยรีบมากด้วยอาการปวดท้องครับ

กำลังมาแล้วอะฮะไม่ไหวแล้วก็เลยแซงไปแล้วก็เลยเป็นเป็นที่เราเห็นในคลิปนี่แหละ
เนื่องจากว่าเขาปวดท้องมากนะฮะก็เลยแซงไปแล้วก็ต้องการจะแทรกเข้าไปตรงนั้นพอดี
แต่ไปเจอคู่กรณีบีบแตร่ใส่และบีบหลายครั้งด้วยนะฮะตัวเองไม่ได้ตั้งใจเบรกแกล้งอะไรนะ
แต่ว่าข้างหน้าเขาเบรกก็เลยต้องเบรกตาม
สุดท้ายด้วยความที่ทั้งปวดท้องด้วยทั้งโดนบีดแรร์ด้วยก็เลยโมโห
แล้วก็ตอบว่าที่พูดจาไม่เข้าหูอะไรแบบนี้ก็เลยโมโหก็เลยเอาปืนไปขู่แบบนี้นะครับ
จากนั้นก็เดินไปเอาปืนมามาข่มขู่สาเหตุก็เกิดจากความโมโห
สุดท้ายเขาบอกว่าเขาขอโทษแล้วกันนะฮะหลังจากมีคนแชร์คลิปแชร์ภาพไป
โอ้โหเขาบอกว่าถูกสังคมด่ายับเลย นะฮะแทบจะอยู่ไม่ได้เลย
ต่อไปจะไม่อารมณ์ร้อนแบบนี้อีกแล้วนะครับ
เรื่องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหาไปแล้วครับพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือว่าทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
มีอาวุธปืนของผู้อื่นไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้นก็คุมตัวไปส่งกับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะต้องใจเย็นแล้วก็มีน้ำใจเวลาใช้รถใช้ถนนนะคะ
ถ้าปวดท้องหนักก็อย่าเสียเวลาเอาปืนไปขู่คนอื่น
เอาเวลาตรงนั้นรีบขับรถไปเข้าห้องน้ำดีกว่า นั่นน่ะสิ นะคะ เข้าห้องน้ำนะ นะครับ